นี้หมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดง

จ๊ะห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมค่ะ

จีนนะคะยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
มะนาวค่ะลูกละ หกจุดหนึ่ง บา

วันนี้อยู่ที่สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม